เซลล์สาววัยสามสิบสี่ปีหวิดดับ
ถูกเก๋งปริศนาชนจนรถพลิกคว่ำพังยับ
แล้วรถเก๋งปริศนาหลบหนีไป
บอกน่าจะเป็นความโกรธแค้น
เกี่ยวกับเรื่องของการที่ขับแซงกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
และรถเก๋งปริศนานั้นยอมให้ตัวเธอแซง
แต่รถเก๋งปริศนานั้นก็มาแก้แค้นด้วยการชนรถของเธอเต็มแรง

นี่ฮะจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อลูกน้ำอิซูซุโรจนะ
ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
บอกว่าเธอประสบอุบัติเหตุบริเวณถนนสายเอเชียบางปะหัน
จังหวัดพระนครสิทธิยาขาเข้ากรุงเทพ

คู่กรณีชนแล้วหนีเป็นรถเก๋งสีบรอนเงินไม่ทราบยี่ห้อนะครับ

สาเหตุน่าจะเป็นเพราะคู่กรณีหัวร้อน
ไม่พอใจที่เธอขับแซงมาก่อนหน้านี้
แล้ว คนหัวร้อนนั้นก็ปล่อยให้เธอแซงแต่มาแก้แค้นทีหลังด้วยการขับรถชนท้ายเธอนะฮะ
ก่อนหน้าจะชนท้ายเธอคือขับปาดหน้าเปิดกระจกลงยกมือทำอะไรบางอย่างชูนิ้วกลางไงฮะ
แต่เธอตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจคิดว่าไอ้คนขับรถคันนั้นจะโบกให้เธอแซงออกไป
เธอก็เลยขับออกเลนขวาเพื่อจะแซงไปให้พ้นอีก แต่พอแซงไปแล้วเท่านั้นแหละรถคันนั้นกลับพุ่งมาชนท้ายรถเธอจนรถของเธอเนี่ยหงายท้องแบบนี้ อืม
คาดว่าคนนั้นเขาไม่พอใจแล้วก็แค้นก็เลยตามมาทิ่มตูดรถทีหลังนะฮะ
วินาทีนั้นเธอคิดว่าเธอตายแน่นอนแต่ว่า เนี่ยครับ เป็นแค่แผลฟกช้ำแล้วก็แผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นรอดตายมาได้เพราะคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยก็เลยเรื่องนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ก็อยากจะแชร์ต่อให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ให้ทุกคนได้แจ้งเบาะแสกันด้วย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่สอบถามเรื่องนี้กับผู้โพสต์ก็คือนางสาวจารุวัลอินสว่างนะครับ
พาทีมข่าวไปยังจุดเกิดเหตุพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่โพสต์ลงในโซเชียลนะครับ
เล่าตามที่ผมเล่าไปบอกว่าเธอขับรถมาจากบ้านที่อ่างทองมุ่งหน้ากลับบ้านที่อายุทยา
โชคดีวันนั้นที่ลูกทั้งสามคนไม่ได้นั่งในรถมาด้วย
ถ้านั่งมาด้วยอาจจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ
ทั้งนี้นะครับนางสาวจารุวัลก็อยากฝากขอความช่วยเหลือผู้เห็นเหตุการณ์
ช่วยส่งข้อมูลแล้วก็แจ้งเบาะแส เพื่อติดตามตัวคู่กรณีมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเธอนั้นไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางปะหันแล้ว
เพื่อให้เจ้าหน้าที่หาเบาะแสเร่งติดตามคู่กรณีที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ